เจ้าตัวบอกว่าอิ่มบุญแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก
นี่คือบรรยากาศเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาครับ
ที่กุฏิเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมครับ
เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารที่จังหวัดนครพนมครับ
โดยทางด้านของพระเทพวรมุณีครับเจ้าอาวาสวัด

ในฐานะพระอุปชาของพระโตโน่ตอนนี้ก็เป็นทิศแล้วนะฮะ
ทิศโตโน่เนี่ยนะครับคุณโตโน่พาคินคำวิไลศักดิ์ครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็จับมือร่วมกันกับเพื่อนสามคน
ก็บวชเป็นพระสามรูปเจ็ดวันครับ
แล้วก็ไปบินทบาทที่ฝั่งสปลาวด้วย

เจ้าตัวเนี่ยต้องการที่จะบวชหลังจากที่ให้คำสัญญาเอาไว้
คนไหว้หลายคนให้ที่ไหว้ข้ามโขงเพื่อหาเงินมา
ช่วยเหลือโรงพยาบาลทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งสปปลาว
เจ้าตัวบอกเลยนะครับว่าอิ่มบุญและภูมิใจมาก
แม้จะบวชแค่เจ็ดวันแต่นี่คือพลังใจครับ

แล้วก็อยากให้พี่น้องชาวไทยชาวสปลาวเนี่ย
รักและสามัคคีกันเอาไว้ครับ
ให้สิ่งดีที่ พวกเราช่วยกันทำมานะครับ
ส่งกลับไปหาทุกคนนะครับ
ให้มีแต่ความสุขให้มีแต่รอยยิ้ม
ให้สุขภาพแข็งแรงมีแต่ความรัก

คนไทยทุกจังหวัดรวมถึงคนลาวด้วย
บางทีเราอาจจะไกลห่างจากศาสนา
ดังนั้นพอเราได้กลับมาใกล้บ้าน

สบายใจขึ้นนะ
ใช่ครับรู้สึกว่ามันปลอดโปร่งขึ้นนะฮะ
ในหลายอย่างที่จะคิดที่จะทำต่อไป
ฟังเสียงให้สัมภาษณ์แล้วก็จะ
ซุ้มเสียงจะสงบและเย็นขึ้น นะครับ ค่ะ

ก็จะเป็นผ้าทอลายของชาวนครพนมด้วย
เรื่องการจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้ทางการแพทย์
อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับ
นั่นคือเรื่องราวงานบุญอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
แต่งานนี้ยังไม่ทันจะได้ไปทำบุญเลย